สุดทีมชาติไทยลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติเยเมน
โดยซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองตั้งใจที่จะสลับสับเปลี่ยนนักเตะ
เพื่อที่จะสร้างความคุ้นเคยกับสภาพอากาศที่ประเทศกาต้า
เกมนี้นะครับไทยมาได้ประตูชัยในนาทีที่เจ็ดสิบสามครับ
จังหวะที่พีรพัฒน์โน้ตชายาเติมเข้าไปในกรอบเขตโท
แล้วก็ถูกผู้เล่นเยเมนรวบล้มลงไปนะครับแล้วก็เป็นจุดโทษ
ซึ่งประกอบเปรมพักครับรับหน้าที่สังหารเป็นประตูชัย
ช่วยให้ไทยนั้นชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์

และชัยชนะในนัดนี้ครับจะสร้างความมั่นใจให้กับทีมชาติไทย
ก่อนลงเตะกับสามทีมใหญ่ที่ร่วมสายอยู่ครับ

ในวันที่ สิบสาม มกราคมครับประเดิมเกมแรก

วันที่สิบหกมกราคมพบกับญี่ปุ่น
และ สิบเก้า มกราคมปิดท้ายพบกับเกาหลีเหนือนะครับ
ส่วนเรื่องราวของศึกฟุตบอลไทยพิมลีกนะครับ
พลเรือเอกประพฤติพรอักษรมัต
เปิดเผยในงานขอบคุณแฟนคลับที่อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีว่าในเบื้องต้นนะครับ
ได้มีการทุ่มงบประมาณกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
เพื่อสู้ศึกไทยพิมพลิกสองพันสิบหก
ตามนโยบายที่พลเรือเอกณอารีนิต
ผู้บัญชาการทหารเรือได้มอบเอาไว้ก็คือ
เตะราชนาวีทุกคนนั้นต้องเป็นสุภาพบรุษในสนามการแข่งขัน
ต้องสู้ด้วยความสะอาดแล้วก็มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
จากนี้นะครับยังได้เปิดตัวนักฟุตบอลหน้าใหม่
ที่เข้ามาเสริมทัพในฤดูการ สองพันสิบหก ได้แก่
และปฏิพาณอุ่นอบกองหลังจากบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ